อะเราไปติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันสักหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับกรณีแก่นำคณะรัษฎรเพนกวินรุ้งแล้วก็ไม้พานุพงศ์ที่ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยทนายความเข้าไปเยี่ยมไม้พานุพงศ์นะครับ
แล้วก็ออกมายืนยันกับนักข่าวบอกว่าไม้เนี่ยอ้างว่าถูกตำรวจนอกเครื่องแบบทำร้ายครับ
นะครับขณะนำตัวมาสอนอประชาชื่นขณะที่ตำรวจโต้กลับนะฮะ
ตอบโต้บอกว่าไม่มีการทำร้ายร่างกาย นายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับ
เปิดเผยหลังจากเข้าเยี่ยมแก่นำราษฎรสามคนที่โรงพยาบาลพระรามเก้าระบุว่า
เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสพเมืองระยองนะครับ
ไปอายัดตัวนายพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้นะครับจากเหตุการณ์ชูป้ายประท้วงพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
แต่ยังไม่สามารถควบคุมตัวไปฝากขังได้นะครับ
เนื่องจากไม้เนี่ยยังต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
โดยไม้ยืนยันกับทนายบอกว่าเขาถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกาย
ขณะคุมตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมายังสนประชาชื่น
โดยศอกนะฮะโดนทั้งศอกทั้งเข่าแล้วก็โดนเตะนะครับ

เรื่องต้นแพทย์ลงความเห็นว่าเกิดการกระแทก
ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับไต
ค่ะ ล่าสุดไม้เนี่ยยังอ่อนเพลียนะครับ

รวมทั้งต้องตรวจสมองจากอาการหมดสติก่อนหน้านี้ด้วย
โดยแพทย์คาดว่าน่าจะต้องรักษาตัวต่อถึงวันศุกร์

ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอย่างรุ้งเองเนี่ย
หรือว่านางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัตรกุลนะคะ
หลังจากที่ถูกตำรวจสนปทุมวัน
นำหมายสารแขวงปฐุมวันสองหมายมาอายัดตัว
เมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดก็มีหมายจับของสนเตาปูนนะคะ

ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นข้อหาอะไรค่ะ
อาการล่าสุดของรุ้งดูกันหน่อยค่ะ
ยังมีอาการอ่อนเพลียแล้วก็ต้องรักษาตัวต่ออีกสักประมาณ สองถึงสาม วัน
เพราะมีอาการปวดศีรษะจากไมเกรน
ท่ามกลางการดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจสนปทุมวันนะคะ
ว่าวันนี้แหละทางตำรวจจะนำสำนวนไปขอฝากขังต่อสารแขวงปฐุมวันต่อไปค่ะ
ส่วนเพนกวินค่ะคุณผู้ชมพริชชิวรักษ์ตำรวจจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ได้มีการนำหมายสารอุบลราชธานีมาอายัดตัว
ซึ่งเป็นหมายจับเก่าที่ถูกนำมาแสดงแล้ว
เพนกวินถูกควบคุมตัวที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
ซึ่งหมายจับนั้นไม่มีผลแล้วนะคะ
อาการของเพนกวินเป็นยังไงบ้างตอนนี้บาดแผลถูกแก้วบาดเนี่ยคืออาการยังไม่ดีขึ้นค่ะ
ต้องรอดูอาการของโรคหอบหืดกำเริบด้วยนะคะ
หลังจากที่ถูกควบคุมตัวในเรือนจำซึ่งหมอบอกว่าอาจจะต้องรักษาตัวต่อนะคะ
แล้วก็รอดูอาการอีกสักประมาณ สองถึงสาม วัน
ต่อจากนี้เจ้าตัวก็บอกว่าเดี๋ยวจะอ่านหนังสือสอบแล้วนะ
ครับ ฮะ ทีนี้ไปที่สอนอประชาชื่น
พันธุ์ตำรวจเอกอิทธิเชษวงหอมหวนนะครับ
ภูมิกับการสนประชาชื่นแถลงถึงการรับตัวนายพระฤทธิ์กับพานุพงศ์
ไปที่สนประชาชื่นยืนยันนะฮะว่าเจ้าหน้าที่นั้นปฏิบัติตามหน้าที่ครับ
ระหว่างการควบคุมตัวทั้งสามคนมาที่สนประชาชื่น
ยืนยันว่าทำตามหลักยุทธวิธีไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด
แต่ว่าแหมชาวเน็ตเขาก็แซวตำรวจขยันทำงานนะฮะ
ส่วนกรณีผู้ชุมนุมทุบทำลายรถคุมขังนั้น
เบื้องต้นก็มีความผิดชัดเจนนะฮะคือต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพนกวินนะครับ
เมื่อวานเนี่ยนายสุชาติสวัสดิ์ศรีศิลปินแห่งชาติ
ซึ่งเคยไปยื่นหนังสือต่ออธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ให้เปิดพื้นที่ให้กับนักศึกษาใช้จัดกิจกรรมวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
คุณสุชาติโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า

ถูกไล่ออกจากงานเมื่อไม่กี่วันก่อน
ด้วยเหตุผลที่บริษัทอ้างว่า
มีลูกชายไม่จงรักพักดีแบบเพนกวิน
ค่ะ ท่านคงเห็นแม่ของเพนกวินอยู่กับเพนกวินที่หน้าสนประชาชื่นวันที่สามสิบตุลาแล้ว
ซึ่งวันนี้เพนกวินจะถูกหมายอายัดตัวอีกหนึ่งหมาย
แล้วก็มีหมายจากสนอื่นอีกหลายแห่งทั่วประเทศ
ทั้งนี้มีคนที่รู้จักนะเข้าไปทักแม่ของเพนกวินให้กำลังใจ
แล้วก็มีการบรมเงินช่วยเหลือบริจาคให้ด้วย

แม่มีหน้าที่ดูแลเขาให้พร้อมแล้วส่งคืนให้มวลชนเพราะเขาเป็นของทุกคนไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของการเมืองที่เกิดขึ้น
แล้วก็เพนกวินเองเนี่ยประกาศเลยนะคะบอกยอมพลีชีพสู้ให้ถึงที่สุดนะคะ